ช่วงนี้ต้องร้องเพลงกันหน่อยค่ะ

มะลิอายุครบห้าสิบสี่ปีแล้ว
เป็นฮิปโปโปเตมัสที่อายุยืนที่สุด

ต้องคือใครที่ไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียว

นี่คุณดูเค้กวันเกิดแบบบิ๊กเบิ้ม

มีตั้งแต่อะไรคะ ได้ทุกปี

มะลิก็ขึ้นจากสระมากินเค้กค่ะ
มีแก้วมังกรแตงโมมันเทศ
น้ำว้ามะละกอย่าสด

เด็กก็ตื่นเต้นดีใจเขาบอกว่าพอ

แล้วก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขารู้ใจนะ
แม่มะลิเนี่ยชอบผลไม้เหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ใช่นี่เลย

มีการเปิดให้เขียนคำอวยพรวันเกิด
แล้วก็เล่นเกมมหาสนุกลุ้นรับรางวัล

นี้เลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ

ตั้งแต่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบ คุณ
โอ้โห ดิฉันยังยังไม่เกิดเลยอะ

เป็นขวัญใจเด็กที่ไปเที่ยวสวนสัตวศิษฐ์ตลอดเลย

เปิดเขาเขียวเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม

แม่มะลิมีลูกมาสิบสี่ตัวแล้ว
อายุมากขึ้นแต่ยังแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่ป่วยเคลื่อนไหวช้าลงนิดเดียวเอง